ส่วนวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จะมีการรื้อซากที่พังลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่อยู่ในอาคารเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินได้
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะ
คุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ในพื้นที่นะคะหลังตลาดประชานิเวศหนึ่งค่ะ

เข้าสู่เช้าวันที่ สาม แล้วนะคะ หลังอาคารพาณิชย่านตลาดประชานิเวศ
พังถล่มลงมาค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้เองนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รื้อซากอาคารบางส่วนออกแล้วนะคะ
เพื่อเปิดทางให้ผู้เช่านั้นเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินออกมาจากตัวอาคารค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดของเช้าวันที่สามนะคะ
หลังกันศาสตร์และระเบียงปูนของอาคารพาณิชย์สามชั้นสิบสองคูหา

ส่งผลให้รถที่จอดอยู่ติดกับตัวอาคารนั้นเสียหายเจ็ดคัน
แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะไม่มีผู้บาดเจ็บค่ะ
ซึ่งสภาพที่กำลังเห็นอยู่นี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้รื้อซากบางส่วนออกแล้วค่ะ
พร้อมเคลื่อนย้ายรถที่เสียหายออกจากพื้นที่เกิดเหตุแล้ว
เพื่อให้ผู้เช่านั้นเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินออกจากตัวอาคารค่ะ
อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะปลูกบนพื้นที่ของเขตจตุจักร
แต่ว่าอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งนายชัยนัทเจติยานุวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานตลาดเปิดให้เช่าอาคารพาณิชย์
ภายในตลาดประชานิเวศหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีจำนวน สิบเก้า กลุ่มอาคารด้วยกันค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้อง
ต่อมาสัญญาเช่าได้หมดลงไปในปี สองพัน
จากนั้นสำนักงานตลาดได้ดำเนินการให้เช่าโดยไม่ทำสัญญาค่ะ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นพบว่าอาคารมีอายุการใช้งานนานแล้ว
และมีสภาพทรุดโทรมจึงได้ว่าจ้างคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยมหิดลเข้ามาตรวจสอบสภาพความแข็งแรง
ซึ่งก็พบนะคะว่าสภาพอาคารทั้ง สิบเก้า กลุ่มนั้นไม่มีความแข็งแรงพอที่จะอยู่อาศัยได้แล้วค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้มี เก้า กลุ่มที่เอียงตัวเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และมีเหล็กที่เป็นสนิมโผล่ออกมาจากตัวโครงสร้างของอาคารค่ะ
โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สำนักงานตลาดจึงได้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้เช่าทุกรายให้ย้ายออกถึงจำนวน สาม ครั้งค่ะ
แล้วก็มีการประชุมร่วมกันแต่ว่าผู้เช่านั้นไม่ยอมย้ายออกกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่าคาดว่าจะสามารถ
รื้อถอนโครงสร้างของอาคารได้แล้วเสร็จนั้นภายใน เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากตลาดประชานิเวศหนึ่งค่ะ